ขณะที่วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในการเปิดรับสมัคร
ผู้ที่ต้องการเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ

จะรับสมัครถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้

การได้มาซึ่งสอสอตามรัฐมนุนใหม่นั้น

จุดหมายเดียวกันของสสและสวนี้นะครับก็คือการไปเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา

หากวันเลือกตั้งยังคงเป็น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้า
เท่ากับวันนี้ต้องถือเป็นวันสุดท้าย
สำหรับการเข้าสังกัดเป็นสมาชิกพรรคการเมือง
เพื่อให้มีคุณสมบัติเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
โค้งสุดท้ายจึงเกิดปรากฏการณ์เลือดไหล
จากพักการเมืองหนึ่งไปยังอีกพักการเมืองหนึ่ง
ทั้งตามธรรมชาติและผิดธรรมชาติ
เป็นไรหรอกแล้วแต่เหตุผลที่คนจะพูดนะคะเราของเราเองเราก็ต้อง ก้มหน้าก้มตาเดินหน้าไปนะ โอ้ยมีมี
ที่ไหนอะ ไม่รู้ว่าใครอะใครใครพรรคประชารัฐใคร เอา แต่ลูก ส่งเหมือนที่ให้ออกมาสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ค่ะว่าเหตุที่ตัดสินใจออกพรรคเพื่อไทยมาส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเหตุผลของพ่อที่มีคดีความอยู่รวมถึงลูก ก็คดีความเขาเอง
เขาดีความเขาเองเขาเขาไม่ไม่ตรงกันกับ ผู้นำคนเก่าอะดี
ปูทางไง ดูว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ไม่เห็นมีทหารสักคนหนึ่ง พลเรือนทั้งหมดน่ะ
เพราะคนที่เขามาเข้ามาอยู่ มีใครมีทหารไหม

กของการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภา
ในนามองค์กรและผู้สมัครอิสระทั้ง สิบ กลุ่มอาชีพ
เพื่อส่งให้คสช.คัดเลือกให้เหลือ ห้าสิบ คนในขั้นตอนสุดท้าย
โดยคนกลุ่มนี้จะมีส่วนร่วมกับเพื่อนสว.
ที่มาจากการสัญหาของคสช.หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน

ทำหน้าที่ยกมือกำหนดผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ร่วมกับสภาผู้แทนราษฎรอย่างน้อยสองครั้ง
ท่ามกลางข้อจำกัดทางกฎหมาย
เพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ
ห้ามผู้สมัครโฆษณาหาเสียงทำได้เพียงออกข้อความแนะนำตัว
ซึ่งแม้แต่ผู้คุมกฎอย่างกกตยังยอมรับว่านี่เป็นกระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกและจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน